ท่านจิรายุครับ
ที่เคารพครับกระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภา
ว่าในฐานะกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นใน มาตรานี้ของกลาโหมเลยครับ ท่านประธานครับ
เวลาเราพูดถึงทหารเนี่ยเรามักจะพูดคำนี้นะครับว่า
ถ้าเป็นชายต้องเป็นชายชาติทหาร พูดคำไหนคำนั้น
ผมพูดเช่นนี้ก็เพราะว่า ปีหกสี่กรรมาธิการงบประมาณได้ผ่านงบประมาณสำคัญ
โดยมีคำสัญญาของผู้นำเหล่าทัพปีหกสี่นะครับท่านประธานครับ
ซึ่งปีหกห้าที่ผมเข้าไปเป็นกรรมธิการนี้เนี่ย
ก็ได้สอบถามว่าท่านได้ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญากับกรรมาธิการงบประมาณหกสี่หรือไม่อย่างไร
เหตุผลที่ผมต้องตัด สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับมันมีคำถามอย่างนี้ครับว่า
ความมั่นคงทางทหารสำคัญมากกว่าความมั่นคงทางสุขภาพหรือไม่
ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนวันนี้ตอบได้
เมื่อวานนี้มีข่าวดังที่กรุงคาบูในประเทศอัฟกานิสถาน
เช้าวันนี้หนังสือพิมพ์หลายฉบับลงท่านประธานครับว่า
จะเป็นภัยคุกคามประชาคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนสิบประเทศ
และเป็นภัยคุกคามต่อเอเชีย ซึ่งผมมองระยะทางท่านประธานครับ
ไม่ได้พูดไปเรื่องของความมั่นคงของชาติหรือว่าไปยุ่งกับประเทศอื่นนะครับ
ระยะทางจากตาลิบันเนี่ยนะฮะเข้ากรุงคาบูผ่ากว่าจะผ่านตุรกีกว่าจะผ่านแม่น้ำเข้ามาที่อินเดียผ่านปากีสถานเนปาลภูฏานเข้าพม่ามาถึงไทยเนี่ย
ผมว่าน่าจะเดินอีกประมาณสองปี กว่าจะถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมพูดไว้เช่นนี้ไม่อยากจะให้ท่านบอกว่าเนี่ยเห็นไหม
บรูไนว่ากันไปครับ แต่ที่ผมอยากจะตอกย้ำก็คือว่า
ท่านประธานครับ ยากที่จะเกินทำใจรับได้กับงบประมาณแผ่นดินเช่นนี้ครับ
ท่านยุทธพงศ์ รัฐมนตรียุทธพงศ์ของผมก็บอกไปแล้วครับว่า
หลายหน่วยงานนั้นถูกปรับลดไปน้อยมาก วันที่ผมนั่งเป็นกรรมาธิการที่ตึกชั้นสี่ตึกกลางครับ
พูดถึงเรื่องงบกระลาโหมพวกผมก็บอกว่ารับไม่ไหวก็เลยต้องเดินออกท่านประธานครับ
เลยไม่ได้โหวตไม่เห็นด้วย เพราะรู้อยู่แล้วกรรมาธิการของท่านโหวตยังไงก็เห็นด้วย
ที่ผมอยากจะบอกท่านประธานคำว่าชายชาติทหารพูดคำไหนต้องคำนั้นก็เพราะว่า
ปีหกสี่ท่านประธานครับหลายหน่วยงานนะครับ เข้ามาของงบประมาณโดยบอกว่า
จะใช้ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญครับท่านประธานครับ คือท่านประธานเห็นรถทหารไหมฮะ
ที่ผ่านมาเป็นฮัมวี่เป็นยี่ห้อดังปืนต้องซื้อจากตะวันออกบ้างซื้อจากอเมริกาซื้อจากยุโรป
ทั้งทั้งที่รถยนต์คนไทยทุกวันนี้ที่เราเรียกกันภาษาฝรั่งว่า
จะใช้ผลิตภัณฑ์ภายในประเทศ
ท่านประธานครับถึงขนาดบอกว่า
เครื่องบินที่เราเรียกกันว่าโดรนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับ
เป็นเครื่องบินบังคับเนี่ยนะฮะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้าน
ประเทศไทยผลิตได้นะท่านประธานครับ
และไปโชว์อยู่ที่งานแอร์โชว์ที่สิงคโปร์มาแล้ว

ไหนล่ะที่ท่านบอกว่าท่านจะใช้วัสดุอุปกรณ์ภายในประเทศ

หรือว่าขีดความความสามารถมันไม่เท่ากัน

โดรนมันแค่บินใช้เครื่องบังคับ

เจ้าหน้าที่ก็ดูริมชายทะเลริมโน่นนี่นั่น

แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับ
มันไม่ได้ใช้วิธีการในการต่อสู้หรอก

ที่ก็บินกันที่อัฟกานิสถานขึ้นไปเนี่ยนะฮะ

ล้านอันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่งท่านประธานครับ

เราก็ยังซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์จากต่างประเทศอีก
นี่ผมพูดเพียงแค่กองทัพเรือนะฮะ
กองทัพอากาศเมื่อปีที่แล้วก็เช่นเดียวกันครับ
เข้ามาปีหกสี่ก็พูดลักษณะเช่นเดียวกันครับว่า
กองทัพอากาศในปีหกสี่เนี่ย

จะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างภายในประเทศ
แล้วก็มีการประชุมสัมมนากันเรียบร้อยครับ
ในอุตสาหกรรมของประเทศท่านประธานครับ

กองทัพอากาศก็เป็นส่วนหนึ่งของการใช้งบประมาณ
ที่ใช้ของต่างประเทศ

ผมเห็นไทยประดิษฐ์ปืนไทยประดิษฐ์
ลูกซองเบอร์สิบสองลูกซองเบอร์แปดเบอร์เก้าอะไรกันเนี่ย

ทุกวันนี้เรายังไม่มีปืน Make in Thailand เลยท่านประธานครับ
แล้วก็เอาเงินงบประมาณมาใช้ในเรื่องแบบนี้

รถสี่ล้อขับเคลื่อนสี่ล้อผลิต
ที่นิคมอุตสาหกรรมบางชันแถวบ้านระยองเยอะแยะไปหมด
แล้วทำไมครับเราไม่ซื้อ

ที่บอกว่าความมั่นคงทางการทหารสำคัญกว่า

จึงเป็นคำถามให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ท่านประธานครับที่ผมอภิปรายไว้เนี่ย
เพื่ออยากจะบอกให้กับกองทัพทั้งสี่เหล่าทัพนะครับ
บกอากาศเรือตำรวจ

เขาบอกว่าช่วงนี้โปรโมชั่นแจกกระสุนยางไม่อั้น

เนี่ยท่านประธานครับงบประมาณแผ่นดินแบบนี้
ทำไมรัฐบาลจึงไม่ใช้วิธีการแก้ไขปัญหา

ประธานกรรมธิการนั่งอยู่บนบันลังเนี่ยฮะ

เพราะเอาไปซื้อโควิดโทษซื้อยาโควิด
แก้ไขปัญหาด่านหน้าก็ว่ากันไป
ผมจึงฝากเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า

ท่านเคยมาพูดในห้องประชุมหกสี่นะครับผมไปค้นชาวเลข
ท่านก็บอกว่าจะใช้อุตสาหกรรมในประเทศ อย่างน้อยก็เริ่มต้นครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ไอ้รถอะไรที่ซื้อจากต่างประเทศยี่ห้อฮัมฮัมอะไรเนี่ยนะฮะ
ก็ซื้อของไทยได้ไหมไทยรุ่งยูเนียนคาโตโยต้าอะไรต่างเยอะแยะ
อีซูซูก็มีรถใหญ่ ไม่ใช่เอาไปซ่อมแบบที่ท่านยุทธพงศ์พูดเมื่อกี้เนี่ยฮะ
รถฮีโน่รถอีซูซูทรัคใหญ่ๆราคาไม่กี่สตางค์ท่านประธานครับ
ก็นำกลับ มาใช้ในประเทศไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ
คนงานก็มีเงินเดือนครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแปรยติไว้
ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ของกองทัพเนี่ยนะครับเพื่อจะเตือนให้ท่านทราบว่า
ผบเหล่าทัพท่านใดก็แล้วแต่มาในเดือนตุลาคมนี้นะครับ
ท่านได้โปรดพิจารณาครับว่า ถึงเวลาท่านเกษียณอายุราชการไป
หัวโขนมันก็ถอดไว้ อาจจะมีลูกน้องไปได้ครับพี่
ดีครับท่านทันครับผมเหมาะสมครับนายบ้าง

แต่สิ่งที่จะยืนยงอยู่ในประเทศก็คือการจัดทำงบประมาณ
แบบไทยทำไทยใช้ไทยเจริญครับ
ผมจึงมีความเห็นว่ากระทรวงกลาโหมวันนี้
ควรจะถูกปรับลดอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธานครับ